นครราชศรีมาวันนี้เนี่ย
ทางคณะกรรมการของวัดทางชาวบ้านเขาไม่พอใจหมอปลาและทีมงาน
เขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลาข้อหาบุกรุก
เขาจะขอให้หมอปลามาขอขมาท่านเจ้าอาวาสวัด

ซึ่งเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปมันเป็นเรื่องอีกมุมหนึ่ง
ก็คือหมอปลาและทีมงานพาผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายไปตามหาพระชาคริสต์
เพราะผู้หญิงคนนี้บอกว่าพระชาคริสไปข่มขืนเธอตั้งห้าหกครั้งภายในหนึ่งเดือน
อันนี้คือภาพเมื่อวานที่หมอปลาทีมงานแล้วก็นักข่าวตามหาพระชาคริต
พระไม่อยู่วัดพระไปหลบอยู่บ้านญาติ
ตามไปเจอที่บ้านญาติแล้วพากลับไปคุยที่วัด
พระรูปนี้ปฏิเสธแต่ทางผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายยืนยันว่ามีหลักฐาน
มีคราบอสุจิมีอะไรมีหลักฐานเยอะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระชาคริต
แต่ปัญหาคือตอนนี้ที่วัดบอกแบบนี้หมอปลาทำไม่ถูกนะ
หมอปลาอาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกนะ
นี่ค่ะนี่คือกรรมการวัดชาวบ้านที่เขาศรัทธาที่วัดนะคะเขามารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
หรือหลวงพ่อจอยชินวังโส
ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเกจิดังวัดบ้านไร่
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าหมอปลามาขอขมาหลวงพ่อจอยท่านเจ้าอาวาสเลย
เพราะที่หมอปลาบุกมาที่วัดเมื่อวาน หลวงพ่อท่านฉันเพลอยู่ใต้กุฏินะ
หมอปลาพาคนมาตั้งเยอะบุกขึ้นไปชั้นสองไม่บอกกล่าวหลวงพ่อท่านสักคำ
มันไม่ให้เกียรติกันเลยนะไม่เคารพหลวงพ่อท่านเลยนะ
มาถึงก็ คือจู่โจมเลยอะ ไม่มีการว่าขออนุญาตเลย
อยากลองเจ้าอาวาสก็ไม่ขอเจ้าอาวาสก็ไม่ขอทั้งทั้งที่ก็อยู่นะแล้วก็ไม่ถามใครเลย
มาถามหาแต่พระแต่พระองค์นั้น แล้วเขาจะไปรู้ไหนถามในแม่ครัวแม่ครัวก็ไม่รู้
ไม่พอใจกันสักคนเลยไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพหลวงพ่อด้วย
แล้วก็เสียชื่อวัดเสียชื่อบ้านด้วยจ้ะ อยากให้หมอป่านะมาพูด
นี่นะคะนางทานทิพย์นะคะก็บอกว่าหมอปลาไปขอขมาหลวงพ่อจอยท่านได้ไหม

ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันเทียค่ะผู้ใหญ่พิเชษของกิ่ง
ก็บอกว่าที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจอะต้องทำความเข้าใจก่อนนะ
ชาวบ้านเขาไม่ได้ปกป้องพระรูปที่ไปมีปัญหาไปมีความสัมพันธ์ไปข่มขืนผู้หญิงหรืออะไรนะ

ชาวบ้านเขาปกป้องวัดโนนไทย ชาวบ้านเขาปกป้องหลวงพ่อจอยท่านเจ้าอาวาสวัดโนนไทย
หลังจากนี้ทางคณะกรรมการวัดจะรวบรวมหลักฐานแจ้งความกับหมอปลานะคะ

เอาผิดหมอปลาข้อหาบุกรุกนะคะเพราะวัดถือเป็นนิติบุคคลใช่ไหมคะ
จะทำอะไรต้องแจ้งก่อนจะถือวิสาสะบุกเข้ามาแบบนี้ไม่ได้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ
คือประมาณว่าถ้าจัดจัดการกับพระที่ทำผิดอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก
ก็มาขออนุญาตหน่อยมาบอกหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสนิดนึงไม่ใช่บุกเข้ามาแบบนี้
ทางวัดเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงหมดประมาณอย่างนั้นท่านเจ้าวาดก็อยู่ในตอนนั้น
ทำไมไม่บอกกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ทุกผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลนะครับ
พาใบเตยที่เป็นนามสมมุตินะหญิงสาวผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพพลกรังนะครับ
ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาแจ้งความเอาผิดกับพระที่ก่อเหตุเนี่ย
ข้อหาข่มขืนกระทำชำเลาเลยนะฮะ หลักฐานก็คือเสื้อผ้าเปื้อนคราบอสุจิ ค่ะ
ที่ทางผู้เสียหายอ้างว่าพระชาคริสเนี่ยใช้เช็ดหลังจากที่ข่มขืนเธอเสร็จ
ซึ่งทางภูมิกับการสพพลกรังบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องพิสูจน์เรื่องของพยานหลักฐานต่อไป
ก็คือเรื่องของคราบอสุจินะครับให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบ
ทนายภัยศาลบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายประสงค์จะแจ้งความกับพระที่ทำผิดนะฮะ
ต่อให้ศึกก็ถือว่ายังมีความผิดนะครับ
ค่ะ เพราะนี่คือคดีอาญาเรื่องการข่มขืนนะฮะไม่สามารถ ยอมความได้ ใช่
ตอนนี้เขาแก้ไขแล้วนะฮะเขาแก้ไขตั้งแต่ปีหกสองแล้วว่ามันไม่ใช่ ความผิดส่วนตัวนะครับ
สามเดือนไม่ใช่มันยอมความไม่ได้เป็นอาญาแผ่นดินข้อยกเว้นมันแค่เรื่องของผัวเมีย นะครับ
ซึ่งก็มีข้อจำกัดอีกต้องสาหัสหรือต้องถึงตายอะไรอย่างนี้ที่จะยอมไม่ได้
ฉะนั้นเสร็จยังไงก็ผิดเพราะว่าเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เขาถูกข่มขืน
แล้วมันเป็นความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทเพราะว่ามีการบุกลุกเข้าไปนะครับ
ตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างแล้วก็ข่มขืนแล้วทำหลายครั้งนะครับ
ตรงนี้เป็นเจ้าที่เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าถ้ายังปฏิเสธนะครับก็โทษหนักแน่นอนนะครับ

ส่วนพระชาคริสต์วันนี้เนี่ยเราก็พยายามตามอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่เจอที่วัดนะฮะที่วัดบอกว่าชาวบ้านบอกย้ายออกจากวัดไปแล้ว
บอกไปจำศีลอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่ห่างจากวัดไปสักสามกิโลเมตร
เราก็ตามไปจนเจอนะนี่ฮะพระชาคริสต์นะครับ
เราก็ถามเหมือนเดิมพระชาคริสก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองบอกว่าไม่ได้ไปข่มขืนเขา
ก็ยอมรับเหมือนเดิมว่าไม่ได้ข่มขืนแต่ไปชอบเขาจริงแต่บอกไปชอบเขา
แล้วเขาเรียกค่าสินสอดสี่หมื่นทองอีกสองบาทยังไม่ได้ให้
เขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีใจให้เขาจริงตอนนี้ไม่กังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปข่มขืน

ครับ มีความกังวลไหมว่า สิ่งที่เราพูดไปเมื่อวานว่าเราบริสุทธิ์ใจ ครับไม่กังวลครับ แล้วถ้าเกิดถ้า
มันมันมัดตัวพระเองอะครับ จะทำยังไง อันนี้ มันก็ถ้าเกิดมันไม่มันไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะ
ก็อย่างที่ชาวบ้านบอกว่าเขาปกป้องทางวัดเรื่องของการ
ชื่อสงชื่อเสียงอะไรจะถูกพาดพิงเสียหาย

ท่านจะต่อสู้ข้อกล่าวหาเรื่องไม่ได้ข่มขืน

แต่ท่านเป็นพระอยู่แล้วท่านไปชอบผู้หญิงเนี่ย

ไปคุยกับเขาว่าเดี๋ยวมาสู่ของสู่ขอให้ผมว่า อย่างนั้นท่านสึกเถอะ ท่านก็สึกเถอะแล้วจะไปจงไปจีบอะไรเขาก็เอาตามสบายเลยอย่างนั้นนะฮะ แล้วอ้างว่าฝ่ายหญิงก็ชอบกลับ